ดูความคืบหน้าคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นคืนวันลอยกระทง
ตอนก่อเหตุนี่ก็ล่วงเข้าวันใหม่แล้วล่ะนะ
ตีสามครึ่งของวันศุกร์ที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน
ถ้าเป็นคืนก็คืนวันพฤหัสลอยกระทงยี่สิบสองพฤศจิกายน
เนี่ยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
คน คือปางตาย มีอาวุธสงครามอะไรพวกนี้มาขู่ทำร้ายด้วยนะครับค่ะ อืม
อายุยี่สิบปีกับนายวรพัฒน์ เหมขะ ญาติอายุยี่สิบสี่ปีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตึก
สิบสี่หมู่บ้านเอื้ออาทรถนนสายใหม่ทั้งสองคนเนี่ยธนพัฒน์กับวรพัฒน์บาดเจ็บสาหัสนะครับ
โดยบอกว่ามีคนร้ายหกคนที่มาทำร้ายร่างกายเขาใช้อาวุธปืนสงครามด้วยในการข่มขู่ทำร้ายร่างกาย
นายวรพัฒน์ หนึ่งในผู้ถูกทำร้ายนะครับบอกว่าวัยรุ่นหกคนขับรถเก๋งมาปิดถนน
แล้วก็ลงจากรถมาถามว่าไอ้มอสอยู่ไหน ก็บอกไปว่าไม่รู้จักจากนั้นทั้งหมดก็รุมทำร้ายร่างกาย
นายวรพัฒน์กับเพื่อนก็คือนายธนพัฒน์ แล้วก็ใช้ปืนข่มขู่บังคับให้ขึ้นรถไปด้วย
แล้วขับรถพาไปที่ถนนเรียบวงแหวนตะวันออก แล้วก็ไล่ลงจากรถ
ต่อมาก็มีกลุ่มคนร้ายขับรถกระบะตามมาอีกคันหนึ่งเกือบสิบคน
ลงจากรถใช้ปืนหลายชนิดมาจ่อที่ศีรษะแล้วก็ถามซ้ำอีกว่าเป็นเพื่อนไอ้มอสเหรอ
มอสอยู่ไหน ทั้งสองคนที่ถูกทำร้ายก็บอกว่าไม่รู้จัก
จากนั้นคนร้ายก็สั่งให้นอนหมอบกับพื้นรุมทำร้ายจนเพื่อนเลือดเต็มหน้านอนสลบแน่นิ่ง
รู้สึกตัวกันอีกทีหนึ่งก็คือหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรสายใหม่แล้วก็ถามกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ถึงเพิ่งไล่เลี้ยงแล้วก็อ๋อเมื่อคืนเราถูกทำร้าย
หลังจากนั้นนะครับเมื่อ ไปโรงพยาบาลแล้วนะครับ ก็ ไปแจ้งความกันนะครับ
โดย ทั้งสองเนี่ยบอกว่าตอนที่นอนหมอบกับพื้นคนร้ายรุมกระทืบใช้ปืนกลยาว
ปืนลูกซองปืนลูกโม่จ่อไว้ที่ศีรษะหนึ่งในคนร้ายตะโกนว่า
ยิงซ้ำเลย เอาให้ตายอะไรอย่างเงี้ยจนร่องร้องขอชีวิตนะครับ
ล่าสุดครับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่บอกว่ามีหกคนเนี่ยมีสามในหกนะ
แต่เขาอ้างว่าเขาทำกันแค่สามที่เหลือไม่ได้ทำติดต่อมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
จะขอเข้ามอบตัวที่สอนอสายใหม่ ตอนติดต่อมาเขาบอกว่าเขาอยู่ที่อยุธยา
ให้ไปเจอกันที่สอนอสายไหมเลยเพราะว่าเขากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดี
เพราะเหตุการณ์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นตามข่าวที่ออกมานะครับ
แล้วก็มาที่สอนอสายใหม่เข้ามอบตัวเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
พร้อมกับเปิดเผยเหตุจูงใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเดิมทีกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เป็นรุ่นน้องของนายมอสนายมอส เป็นกลุ่มวัยรุ่นหัวรุนแรงในย่านสายไหม
แล้วช่วงหลังในมอสทำหน้าที่ในการขายใบกระท่อมน้ำกระท่อมยาเสพติด
ให้กับวัยรุ่นในย่านสายไหมกลุ่มผู้ต้องหา ก็ถูกว่าจ้างให้ช่วยส่งของให้กับนายมอส
แต่ช่วงหลังในมอสไม่จ่ายเงินค่าจ้างให้ก็เลยมีการบาดหมางกัน
วันที่สิบเจ็ดเมษายนหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านสายไหม
เคยถูกนายวรพัฒน์กับนายธนพัฒน์ที่เป็นรุ่นน้องของนายมอสเนี่ย
อุ้มตัวไปรุมทำร้าย แล้วเอามาตัวมาส่งที่บ้านเอื้ออาทรย่านสายไหม
แล้วขู่ว่าอย่ากลับมาเหยียบที่บ้านเอื้ออทรสายไหมอีก
ก็ทำให้กลุ่มผู้ต้องหาคับแค้นใจตั้งแต่นั้นเรื่อยมา
วันพฤหัสที่ยี่สิบสองคืนวันลอยกระทง
กลุ่มผู้ต้องหาหกคนไปเที่ยวงานลอยกระทงย่านสายไหม
ดื่มสุราจนมีอาการมึนเมาอยากกลับบ้านที่หมู่บ้านเอื้ออาทร
เพราะคิดถึงพ่อกับแม่แต่ระหว่างที่ขับรถเข้าหมู่บ้าน
ก็ไปเจอนายวรพัฒน์กับนายธนพัฒน์ที่เคยทำร้ายเขามาก่อน
เมื่อสิบเจ็ดเมษายน กำลังขี่จักรยานยนต์สวนมา
ก็เลยจอดรถลงไปสอบถามว่ามอสอยู่ไหม
เพราะถ้ามอสอยู่แถวนี้เนี่ยกลุ่มคนที่ทำร้ายเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็จะไม่เข้าไป เพราะว่ายังกลัวนายมอสอยู่ ค่ะ
ไม่ปลอดภัยแต่นายวรพัฒน์กับนายธนพัฒน์
กับพูดจากวนโมโหก็เลยตัดสินใจรุมทำร้าย
ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรหนึ่งครั้งแล้วก็อุ้มตัวไปทำร้ายต่อ
ที่ถนนเรียบวงแหวนกาญจนาพิเศษตะวันออกแล้วก็หลบหนีไป
ไมต้องเอาเขาขึ้นรถไปอะ อยากอยากจะติดต่อคนชื่อ มอสอะครับอยากจะคุยอะอยากจะคุย อยากจะเอาตัว คนชื่อมอส ให้ได้อะครับใช่ ครับคือผม ก็อยาก อยากจะ เข้าบ้านนะพี่เข้าใจปะเออ ใช่ อยากเข้าไปหาพ่อแม่ พวก ผมมาอยู่ในเอื้อกันหมดเลยสาม คนนะ อ๋ อคืออยากจะเอาให้จบด้วยพี่ ประเด็นคุยให้มันจบคือเรื่องมัน ยาวนานมาแล้วอะพี่ คือเราอยาก จะเข้าไปในเอื้อ อาทร ใช่ เป็นบ้าน ของพวกผมเหมือนกันพี่สามคนเนี่ยคือบ้านของผมก็อยู่ในเอื้อเหมือนกัน อยากจะคุย คืออยากจะ คุยให้มัน จบอะพี่ อยากจะ เข้าบ้าน อืม แล้วพา คนที่ไปทำร้ายร่างกายวันนั้นน่ะมีใครบ้างหรือว่า คือบ้านไม่อยู่อะพี่คิด ดูดิพี่
ส่วนเรื่องอาวุธปืนนะคะที่ก่อนหน้านี้ผู้บาดเจ็บให้การกับตำรวจไปนะคะ
ว่าโอ้โหคนที่มารุมทำร้ายเนี่ยมีปืนหลายอย่างเลย
ปืนกลอูซี่ปืนลูกโม่ปืนลูกซองอะไรแบบนี้นะคะ
เขาก็ยืนยันว่าไม่มีใครมีปืนจริงมีแต่ปืนบีบีกัน
แล้วก็ยืนยันว่ารถกระบะที่ขับไปสมทบเป็นรถของคนในครอบครัวผู้ก่อเหตุ
ที่จะเข้าไปห้ามปรามไม่ได้ไปสมทบเพื่อทำร้ายร่างกาย
จากนั้นเนี่ยก็นำรถที่ใช้ก่อเหตุไปจอดไว้ที่บ้านย่านคลองสี่
แล้วก็ขึ้นรถประจำทางหลบหนีไปทางภาคเหนือ
สุดท้ายตัดสินใจประสานกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ให้พาเข้ามอบตัวกับตำรวจสอนอสายใหม่นะคะ
ก็มีรายงานล่าสุดนะครับว่าเมื่อช่วงค่ำนะครับตำรวจได้
ให้ผู้บาดเจ็บนะมีสองคนเนี่ยพามาหนึ่งคนมาชี้ตัวคนก่อเหตุ
แล้วก็ มีนายจิราชัยมาสะอาดหรือนายจิอายุสิบเก้าปี
เอ็ด ปีนายธินกรแสงโชธหรือในแบงค์อายุ สิบแปด ปี
เป็นกลุ่มผู้ต้องหานะครับที่มามอบตัวในวันนี้นะครับ
ก็ ทั้งสามคนเนี่ยก็บอกว่า ทำแค่สามคนไม่ใช่หกคน
แล้วก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยติดต่อทีมข่าวไทยรัฐทีวีมา
แต่เราก็ทำหน้าที่ตามหน้าที่ของสื่อสารมวลชนนะ
ในการติดตามเหตุการณ์ไม่ได้ว่าจะไปให้ความเป็นธรรมอะไรกับใคร
เรื่องนี้ก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานพยานของคดี นะคะ